กลายเป็นคำถามสงสัยว่าตกลงหายตัวไปได้อย่างไร
แล้วที่สำคัญทั้งครอบครัวเนี่ยก็เลยต้องมีการประกาศตามหา
มีการไปแจ้งความคนหายด้วย

เพราะว่าหลังจากที่ทางด้านของคุณพงศักดิ์ด่านวรรณกิจนะคะไปแจ้ง
ความค่ะกับตำรวจของสพวชิระบารมี
ของดีเจจุเนี่ยหรือนางจุธาทิพย์อายุ หกสิบแปด ปี คุณผู้ชมอาจจะถ้าหลายคนไม่ได้ตามข่าว
เดี๋ยวอาจจะกำลังงงว่าเป็นใคร
ของอสมทที่จังหวัดพิจิตร
เอาจริงเนี่ยคือท่านเป็นเจ้าของ
ของสถานีวิทยุชุมชนถึงสองสถานี
คือมีการหายตัวไปออกจากบ้านพัก
ตั้งแต่เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
เพราะเป็นนักจัดรายการวิทยุชื่อดัง

จะพูดชัดถ้อยชัดคำ
จึงเนี่ยกลายเป็นเอกลักษณ์ของเธอเลย

ไม่ได้เรียนทางด้านสื่อสารมวลชนมา
แต่ก็สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าว ได้ รู้จักเขาไหม
แต่อยากจะฝากไว้กับทุกท่านด้วยว่า
การที่คุณจะทำข่าวออกไปยัง สื่อต่างๆนั้น

ข่าวที่ออกไปนั้นควรจะเป็นข่าวจริง

นี่ก็จะเป็นวันที่ดีเจจุก็มาให้ความรู้

ในฐานะเอาจริงก็เหมือนเป็นนักข่าวคนนึงเลยนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ครอบครัวเนี่ยหาไม่เจอ

ก็โพสต์ตามทางด้านของโซเชียล
แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้บ่อนนางจุธาทิพย์ด่านวรรณกิจอายุ สิบแปด ปี
ขับรถเก่งนะคะนิสันม้าสีขาว
หมายเลขทะเบียนกไก่คควายแปดห้าห้าหนึ่งพิจิตร
คือรถเนี่ยมันหายไป
แล้วตัวเองก็หายไป
ญาติก็ไม่แน่ใจและครอบครัวไม่แน่ใจ
ว่าดีเจจุขับรถคันนี้ออกไปด้วยตัวเองหรือไม่
ลูกสาวโพสต์ข้อความล่าสุดนะคะ

บอกมีคนไปพบป้ายทะเบียนรถคันนี้
ซึ่งทั้งหมวดตัวอักษร

แล้วจังหวัดตรงตามป้ายทะเบียนของรถของดีเจจุเลย

กไก่คควายแปดห้าห้าหนึ่งจังหวัดพิจิตร
คนที่เขาไปพบเขาบอกว่าเจอตกอยู่ข้างทาง
ห่างจากตัวอำเภอเมืองเนี่ยประมาณสิบสามกิโลเมตร
จนกระทั่งสามทุ่มครึ่งตำรวจมีการเช็คสัญญาณโทรศัพท์นะคะ
บริเวณแยกปลวกสูงค่ะอยู่ในอำเภอวชิระบารมี
ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าคือลูกสาวเล่าว่า
จุดที่พบเนี่ยเป็นจุดบริเวณบ้านแม่ไม่ได้ห่างไปมาก
เป็นโทรศัพท์มือถือของแม่ที่ตรวจพบสัญญาณได้ช่วงสามทุ่มครึ่ง
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเลยไปตรวจสอบแล้วหาพยานหลักฐานนะคะ
ทีนี้มันก็จะมีบุคคลต้องสงสัยที่หายไป
ถามว่าเป็นใครเขาเป็นคนเช่าบ้านคุณผู้ชม
เพราะอะไรเขาค้างค่าเช่าบ้านมาหลายเดือน
และในขณะที่มีคนพบว่าเห็น
คุณผู้ชมลองดูนะบ้านที่เรียงเรียงกัน
แล้วมีหลังคาหลายหลังฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชม
นั่นคือบ้านที่เดจิจุเนี่ยเขาปล่อยเอาไว้ให้คนมาเช่า
ในขณะเดียวกันในพื้นที่บริเวณใกล้กันไม่ได้ห่างกันมาก
บ้านของดีเจจุจะขยับออกมาอีกหน่อยนึง
ก็จะหลังใหญ่กว่าบ้านบริเวณที่ให้เช่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
จะอยู่ใกล้กันประมาณนี้เลย
ทีนี้ตัวคนที่บอกว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยชื่อนายไพโรธ
ก็ค้างค่าเช่านะคะแล้วก็มาขอเช่าบ้านของดีเจจุอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ก็ใกล้กันตำรวจพอรู้แบบนี้เลยไปจับตัวนายไพโรธมาค่ะ
ไปจับตัวได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองพิจิตร
เพราะมีเบาะแสเบาะแสว่ารถของดีเจจุนั้น
ถูกนำไปจำนำอยู่ที่เต้นรถแห่งหนึ่งในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้ววันที่ตัวนายไพโรธเอาไปจำนำทางด้านของร้านเนี่ย
ที่เขารับจำนำเขาได้ถ่ายรูปของคนที่จะมาจำนำรถคู่กับรถไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็มีการเอาให้ตำรวจดูปรากฏคือนายไพโรธจริง
นายไพโรธก็สารภาพว่าผมเนี่ยเป็นอดีตพนักงานรายเดอร์
ก็ลาออกมาแล้วแหละเพราะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างก่อนหน้านี้
ผมมาติดต่อขอเช่าบ้านพักกับดีเจจุนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่วันเป็นวันที่เกิดเหตุคือเขาบอกว่า
เขามาขอเช่าบ้านพักอยู่ได้สักระยะหนึ่ง
แล้ววันนั้นถามว่าเกิดอะไรขึ้น

คือเขาบอกเขาจะเข้าไปขโมยเงินที่บ้านดีเจจุเพราะเขาไม่มีเงิน

แต่กลายเป็นว่าจังหวะดีเจจุออกมาจากห้องน้ำ

ใช้ผ้ามัดปากมัดจมูกใช้กาวใสมัดมือมัดเท้า
เอาใส่เบาะหลังรถเก๋งสีขาวของตัวดีเจจุเองแล้วขับออกจากบ้าน
วนอยู่แถวนั้นอยู่ประมาณ สามสี่ รอบ

ตัดสินใจเอาตัวของดีเจจุไปทิ้ง
ตอนนั้นเจ้าตัวยืนยันว่าดีเจจุยังไม่เสียชีวิตนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะหลังจากที่หายตัวไป
นี่แหละค่ะมีคนไปพบร่างของดีเจจุ
ซึ่ง พอญาติรู้นี่คือร้องห่มร้องไห้เสียใจเลยนะคะ
เขาอธิบายว่าอย่างไรทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
มาณสามพันกว่าบาทในกระเป๋าสีอะไร สีเทาเป็นกระเป๋าเก็บเงินของผู้หญิง

เองก็ ลากป้ามา อุ้ม

แขนมัดหรือยัง แขนมัดหรือยังตอนนั้นอะ

เหมือนว่าเขาเงียบเขาเงียบไปเองครับเขาเงียบไปเองใช่

เพราะเราเอาผ้ามัดใช่ไหม อ๋อ

หมดเลย เขาก็หาย
ใจไม่ออก แค่

มันปากกันร้อง แล้วเราได้ลงมือทำร้าย

ว่าแล้วสรุปเนี่ยทำร้ายร่างกายเขาหรือเปล่า

เอาใส่รถไปทิ้งไว้ที่ป่ารกทึบ
เนี่ยค่ะฆ่าคนตายเลยนะคะ ค่ะ
ดีเจจุน่าจะยังไม่เสียชีวิตด้วยนะ คือแค่เงียบไป แต่ทีนี้เนี่ยจุดที่เข้าไปทิ้งศพนะคุณผู้ชมเป็นป่ารกทึบข้างถนนหลวง ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ที่ตำบลเนินปออำเภอสามงาบของพิจิตร
สภาพศพดีเจจุเนี่ยขออภัยนะคะคว่ำหน้าสวมใส่กางเกงขาสั้น
ถูกเทปใสเนี่ยมัดมือมัดข้อเท้าแล้วใบหน้าเนี่ย
คุณ เทปใสพัดคือมัดพันไว้ทั้งหน้าเลย
คือเหมือนดึงเทปสายแล้วพันรอบศีรษะรอบหน้าแบบนั้น
เขาจะหายใจทางไหนล่ะคะ นั่นน่ะสิคะนี่แหละ
ทีนี้เพื่อนผู้เสียชีวิตค่ะเพื่อนของดีเจจุ
ก็ไปดูจุดที่ทิ้งศพยืนร้องไห้ค่ะร้องกันใหญ่เลย
ญาติพี่น้องก็มาแล้วก็บอกว่าคือปกติเนี่ย
จะไปมาหาสู่ดีเจจุบ่อยเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน

มาอีกทีก็คือวันเสาร์แต่เห็นว่าไม่อยู่บ้าน
เอ้ามาหาเกือบทุกวันปกติไปมาไปมาหาสู่กันทุกวัน
ทำไมตลอดสามวันที่ไปไม่เคยเจอเลย

อาจารย์ แล้ววันเกิดเหตุได้ไปหาแกไหม
วันเกิดเหตุไม่ได้ไปไปแต่วันเสาร์

แต่วันอาทิตย์ไปไปดูแกแล้วแกไม่อยู่ สาม
วันที่ไปดูแกแล้วแกไม่อยู่

คือปกติแกจะออกมาตอนกลางคืนใช่ไหมวันวันที่เกิดเหตุ
ไม่รู้เหมือนกันว่าออกไปตอนไหน
ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไป
ที่บอกว่าตัวนายไพโรธเขาบอกเอารถไปจำนำจำได้ไหม
และทางที่รับจำนำรถเนี่ยเขาก็มีการถ่ายภาพเอาไว้

นนำมาซึ่งการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เพราะเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
แต่มันแปลกใจอย่างหนึ่งนะเพราะอะไร
รถอะไม่ได้อยู่ในที่ที่จำนำแต่ตำรวจดันไปเจอรถคันนี้
ถูกเอาไปจอดทิ้งไว้ที่ข้างรั้วคูโบต้าทั่งทองสาขาพิษณุโลก

ทำไมตัวนายไพโรธบอกว่าเอารถไปจำนำแต่รถกลับมาถูกทิ้งไว้ตรงนี้
ทางด้านนะคะตำรวจบอกแบบนี้ว่า
รถเนี่ยถูกนำไปจำนำจริงค่ะ
แต่ว่าเต็นต์เนี่ยมีการปล่อยขายต่อไปอย่างรวดเร็ว
แล้วคาดว่าคนที่มาซื้อรถต่ออาจจะกลัวความผิด
ก็เลยเอารถคันนี้ไปจอดทิ้งไว้บริเวณนั้น

ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมกับผู้ต้องหารายนี้นะคะ
แล้วก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปค่ะ